สัมผัสได้ถึงลมหนาวกันบ้างแล้ว

ประเทศไทยเราเข้าสู่หน้าหนาวกันแล้วนะคะ
ก็เลยอยากจะเชิญชวนออกไปปั่นจักรยาน

เหมือนคุณยายท่านนี้ปั่นจักรยานทุกวัน

คว้าจักรยานคู่ใจนะคะคุณผู้ชม

นี่ดูนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ย

จำกัดอยู่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ยังไงนะ

ได้เหมือนกันถ้าคุณยังแข็งแรง

นะคะนี่เป็นโครงการปั่นจักรยาน
ปลูกป่าบวชป่า

ตำบลเจริญธรรมอำเภอวิหารแดง

ธนาคารธกสเขาจัดขึ้น

เพื่อน้อมนำการอนุรักษ์ป่าไม้

การปั่นเพื่อสุขภาพระยะทาง

และรุ่นบุคคลมืออาชีพ

ก็จะปั่นไปตามเส้นทางของหมู่บ้าน

ในขณะที่มีการรับสมัครนักปั่น
ที่เข้าร่วมกิจกรรมก็มีนี่

ชื่อว่าคุณยายสุรินกองพา

อยู่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี
คุณยายเนี่ยเข็นจักรยานคู่ใจมาเนี่ย

แล้วก็คุณยายยังเป็นคุณยายอสม.
หรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขด้วยนะ

คุณยายแกก็นำจักรยานสมัยก่อนเลย

สมัยสาวเลยปั่นกันมาตั้งแต่สาวเลยนะ

หลังจากปล่อยแถวที่จุดเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยนะคะ

ก็ปั่นไปตามเส้นทาง
นี่คือจุดปล่อยรถนะคะคุณ
คุณยายก็ค่อยปั่นไปตามเส้นทาง
โดยระหว่างทางที่ปั่นไปเรื่อยเนี่ยนะคะ

ปั่นเก่งมากนะคุณชนะคุณนิวนาว

ท่านปั่นจักรยานไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า

แต่ว่าเป็นจักรยานคู่ใจและมาพร้อมกับหัวใจ

ใจสู้สุดยอดเลยแล้วปั่นจักรยานแบบนี้

ฉันเลยมีหนึ่งบทเพลงอยากจะมอบให้กับคุณยายค่ะ
รยาน ไม่ต้องห่วงฉั น คนละ เพลง

แต่คุณยายนี่เขาสุขภาพดีเนาะ

จักรยานเนี่ยเป็นจักรยานคู่ใจคุณยาย

มันยังใช้งานได้อยู่คุณยายเห็นมีโอกาสดีแบบนี้
ก็เลยจูงจักรยานมาสมัครปั่นไปเลย

คุณมีอุปกรณ์ที่ดีแค่ไหน

แต่ว่ามันอยู่ที่ตัวและหัวใจล้วน